คุณผู้ชมก็เช็คโผล่คอรมอรายวันกันหน่อยฮะ

เพราะขนาดคุณเศรษฐายังบอกเลยสิ้นเดือนนี้ก็ยังไม่ได้
คอรมอเนี่ยแต่ว่ายังยังวิ่งอยู่ในหลายตำแหน่ง
ใช่ แล้ว มีมีหลายกระทรวงไง เออ สลับกันอยู่
ที่เชื่อว่าน่าจะเป็นที่ต้องการจากหลายฝั่ง
แต่เอารองนายกก่อนคุณผู้ชมคือนายกเรารู้อยู่แล้วล่ะ
คุณเศรษฐารองนายกเนี่ยมีคุณสมศักดิ์เทพสุธิน

แล้วก็มีน้องของพลเอกประวิทย์ครับ
พลตำรวจเอกพัชรวาทวงสุวรรณ
ส่วนรัฐมนตรีประจำสำนักนายกก็เป็นนางพวงเพชรชุนละเอียดนะครับ
ส่วนกระทรวงที่เป็นฝั่งกระทรวงเศรษฐกิจเนี่ยมีกระทรวงการคลัง
โควต้าของพรรคเพื่อไทยยังไม่แน่ชัดว่าคุณเศรษฐาจะควบตำแหน่งเลยหรือเปล่า
อันนี้ก็ต้องใช้งบจากการคลังน่าจะสักหลายแสนล้านอยู่เหมือนกัน ครับ
ส่วนกระทรวงคมนาคมก็จะเป็นคุณสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจครับ
กระทรวงพลังงานนี่สิน่าจับตามองจะเป็นของ
คุณพิรพันธ์สาลีรัฐวิภาครวมไทยสร้างชาติ อ่า
ท่องเที่ยวและกีฬาครับคุณสุดาวันหวังสุภกิจโกศล
ทำไมทำไมเปลี่ยนอะ ตอนแรก ตอนแรกจะ เป็นจะเป็นชื่อของลูกชายคุณเนวิน เออเนี่ยอันนี้มี เปลี่ยนละ
เขาว่า ลูกชาย คุณเนวิน อายุยัง ไม่ถึงอายุยังไม่ถึงเรื่องอายุเรื่องอะไรไหมอืม เรื่อง อายุ เออ
ส่วนกระทรวงเกษตรและสหกรครับเป็นโคต้าของพักภูมิใจไทย
แต่พักพลังประชารัฐเองก็มีข่าวว่าอยากได้กระทรวงนี้เหมือนกันนะ
กระทรวงอุตสาหกรรมเนี่ยจะเป็นคุณสุชาติชมกลิ่น
กระทรวงพาณิชย์ก็จะเป็นคุณท็อปวราวุฒิศิลปะอาชา

ใช่ค่ะดูกระทรวงด้านความมั่นคงบ้างละกันค่ะคุณผู้ชม
กลาโหมกลาโหมเนี่ยเป็นพลเอกนิพัฒน์ทองเล็กนะคะ
แล้วก็มหาดไทยเนี่ยคุณอนุทินชาญวีรกูล
กระทรวงดิจิทัลคุณประเสริฐจันทรรวงทอง
ส่วนกระทรวงการต่างประเทศคุณจุลพันธ์อมรวิวัฒน์
แล้วก็กระทรวงยุติธรรมพันธุ์ตำรวจเอกทวีสอดส่องนะคะ

อย่างกระทรวงสาธารณสุขเดิมทีเป็นคุณอนุทินใช่ไหม

รอบนี้เชื่อว่าจะเป็นคุณหมอชนน่านศรีแก้วครับ

กระทรวงแรงงานเป็นร้อยเอกธรรมนัฐพรมเผ่า
กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมครับ
เป็นพลตำรวจเอกพัชรวาทวงสุวรรณ
กระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์อันนี้ยังไม่ชัวร์
ยังไม่แน่ชัดว่าใครจะมารับตำแหน่งรัฐมนตรี

อันนี้ น่าจะเป็นของพรรคภูมิใจไทย ค่ะ
นี่ไงคืออันนี้มันเป็นโผล่เฉยนะ
คุณอนุทินชาญวิรากูลเนี่ยหัวหน้าพรรคภูมิใจไทย ซึ่งก็ น่าจะได้ควบตำแหน่งแหละทั้งรองนายกแล้วก็รัฐมนตรีมหาดไทย แต่อันนี้ไม่แน่ใจนะกระทรวง
มหาดไทยเนี่ยจริงเหรอจะเป็นคุณอนุทินจริงหรือเปล่า
คุณอนุทินบอกว่าตอนนี้ต้องให้เกียรตินายกคนใหม่
ถ้าติดปัญหาอะไรก็ค่อยมาคุยกัน

ส่วนโผที่หลุดออกมาตามหน้าสื่อว่า
คุณชาดาไทเศษเนี่ยจะนั่งรัฐมนตรีวัฒนธรรม
คุณอนุทินตอบเรื่องนี้อย่างไรลองฟังดูครับ เพราะวันนี้เรามีนายกรัฐมนตรีแล้วเราเรื่องการจัดตั้งคณะรัฐบาล
คาใจตรงไหนยังไง เพื่อไทยไม่เอาเลยเหรอกลาโหมมหาดไทย
กลาโหมมหาดไทยนี่โอ้โห ก็ มัก จะเห็นนายกควบตำแหน่งรัฐมนตรีกลาโหมใช่ไหม ค่ะ

รอบนี้คุณเศรษฐาอาจจะควบคลัง

แต่ก็ยังมีชื่อคุณกิติรัฐนรนองมาในบางโผนะ